มาติดตามความพร้อมนะครับของอีกหนึ่งชาตินะครับที่เดินทางไปแข่งขันในรายการ Kings Cup ที่เรากล่าวถึงไปก่อนหน้านี้ก็คือซีเรีย เมื่อวานแพ้ทางเวียดนามไปนะครับก็ดูความพร้อมขุมกำลังของซีเรียกันหน่อยนะครับที่จะดวลกับไทยมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนในรายการ Kings Cup ครับ ครับ
ซีเรีย อีกหนึ่งทีมยักษ์หลับจากตะวันออกกลาง ถือเป็นอีกหนึ่งทีมที่สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
ปัจจุบันซีเรียอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบ ใน FIFA Ranking และอันดับที่ สิบสี่ ของเอเชีย
และในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ผ่านมาพวกเขาต้องอยู่กับทีมแกร่งอย่างญี่ปุ่น รวมถึงสิงคโปร์แต่ก็ยังระเบิดฟอร์ม ผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายได้แบบหวุดหวิดด้วยการเป็นทีมอันดับ สอง ที่มีแต้มดีที่สุด สี่ ทีมจาก แปด กลุ่ม
จริงอยู่ที่ว่าอันดับ FIFA Ranking ของพวกเขาจะตกลงมามาก แต่อย่าลืมว่าพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับปัญหาภายในประเทศมากมาย จนชาวเมืองต้องอพยพออกไป และบางรายการแข่งขันก็โดนแบน แต่ในปี สองพันสิบสอง พวกเขาก็เคยประกาศศักดาด้วยการโค่นอิหร่าน อิรัก และซาอุดิอาระเบียพร้อมกับคว้าแชมป์เอเชียตะวันตกมาครองได้แบบเซอร์ไพรส์ แม้มองจากภายนอกซีเรียจะไม่ได้มีนักเตะชื่อดัง แต่นี่คือทีมที่แข็ง
และมีลุ้นไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ซึ่งหากทัพช้างศึกประมาทก็อาจจะทำให้ความฝันในการคว้าแชมป์คิงส์คัพเพื่อฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของสมาคม และการคว้าแชมป์ครั้งแรกในรอบ เก้า ปี หลุดลอยไป